พาคุณผู้ชมไปดูที่วัดแห่งนี้หน่อย

นิยมแก้บนกันเยอะมากเลย

ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน

เอาตามไปดูว่าเขามาแก้บนด้วยอะไรค่ะ

แก้บนด้วยม้าเหรอ

แก้บนด้วยหมา

เขาคือคนดวงดีดวงเฮงนะคะ
ที่นำม้าสามตัวนี้มาถวาย
ก็คือคุณอันชิตถาขุนกลาง
อายุสามสิบสองปีคุณอันชิสา
คุณอันชิถาเนี่ยนะเขามีอาชีพ

แต่นำม้ามาถวายแก้บน
อ๋อเขาเลี้ยงโค เลี้ยงโคขุน

ม้า เออไม่ใช่
มองเป็นม้าลายวัว

แต่เป็นม้านี่แหละ เป็นม้าเป็นม้าจริง
งงแล้วเริ่มงง คุณพี่เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขาเนี่ยเดินทางมาแก้บนนะคือเขาเนี่ย นั่นน่ะสิ
นไว้บอกว่าถ้ามีโชครวมแล้วเนี่ยหนึ่งล้านบาท
จะนำม้ามาถวายวัดเลย
เอาล่ะก็เลยไปของดีของเด็ด
ก็คือมาแก้บนที่วัดแห่งนี้เนี่ยที่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
แน่นอนแหละคุณผู้ชมค่ะว่าเขาก็จะต้องมา
ส่องอ่างน้ำมนต์ที่อยู่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
พอได้โชคได้แล้วคิดว่าเลขนี้อย่างนั้นอย่างนี้
ก็กลับไปซื้อลอตเตอรี่ก็ว่ากันไปนะคะ
จนกระทั่งออกสลากินแบ่งรัฐบาลครั้งที่ผ่านมา
คุณพี่คนนี้กับคนในครอบครัวเนี่ยรวมถึงเพื่อนเนี่ยเขาซื้อแบบรวมกันแบ่งกันหารกัน
เขาได้โชคจากเลขห้าแปดเลขท้ายสองตัวเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยนะ
ล้านบาทพอดีอย่างที่บนเอาไว้เลย
ก็เลยนำม้ากลับมาถวายเพื่อเป็นการแก้บนอย่างที่เคยขอเอาไว้
เขาขอไว้บอกว่าถ้าได้โชคหนึ่งล้านบาทจะนำม้ามาแก้บน
อันนี้ก็คือได้รวมกันกับคนในครอบครัวและเพื่อน
จำนวนเงินรวมแล้วประมาณหนึ่งล้านบาท
ยังไงได้อย่างนั้นสมปรารถนาเลยเนอะ
คุณพี่เขายังเล่าต่อนะว่าปกติเนี่ยก็คือมาที่วัดไผ่แขกแห่งนี้
อุทุมพระรารามเนี่ยบ่อยอยู่แล้ว
ไม่ว่าจะมากราบไหว้หลวงพ่อเสด็จประธานพร
หรือว่าหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าที่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่

แต่ที่เขาได้โชคได้ลาบก็คือบริเวณตรงนี้
อ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนั่นแหละ
และที่วัดแห่งนี้อีกที่หนึ่งยอดฮิตก็คือเซียมซียักษ์ นี่
อันนี้ที่ฮิตมากเลยช่วงนี้นะคะ
คุณพี่เขาบอกมาที่วัดนี้มาทุกจุดแล้ว

แต่ครั้งนี้โชคเข้าข้างแล้วล่ะ
ขอไปว่าอยากได้ล้านก็ได้เลยล้านหนึ่ง
ก็เลยมาแก้บนด้วยม้าอย่างที่เห็นไป
เนี่ยครับเป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่าให้ฟังแล้วก็ต้องเตือนคุณผู้ชมด้วย
ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ใช่แล้วคือปกติแล้วคุณผู้ชมที่วัดไผ่แขกแห่งนี้
เขาจะนิยมแก้บนด้วยพัดลมใช่นะคะ
แต่ว่าคราวนี้แก้ด้วย ไม้
แปลกเนี่ยหลายอย่างแปลกทั้งนั้นเลยนะที่คุณผู้ชมส่งกันมา

เออ ทรานซิสเตอร์ เป็นวิทยุอะที่แบบดังมากต้องมีในทุกๆบ้านสมัยโบราณ
เมื่อกี้เอาม้าไปแก้บนใช่ไหม

คุณโก้กระทุ่มแบนบอกว่าถ้าถูกรางวัลแล้วก็จะไปแก้บน
ด้วยการนำน้องใบตองไปถวายวัด
เคยแล้วฮะเคยเข้าวัดแล้วฮะ
อยู่ไม่ได้ร้อนต้องออกมา

เออมีแต่พัดลม
เดี๋ยวค่ะคุณดิฉันเป็นคนอยู่
ไม่ได้เป็นเจ้าแม่ศักดิ์สิทธิ์อะไรขนาดนั้นนะฮะ
อยู่วัดได้เข้าวัดได้ทำบุญได้

ว่าที่คุณพี่เขานำหมาไปแก้บน
เพราะว่าเขาไปบนที่ขุนช้าง

เขาใช้ม้าในการเดินทาง

คือคนมันมีจินตนาการก็ว่ากันไป

เพราะว่าฟังน้องใบตองไปมากเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเคลิ้ม
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ

ค่ะยังไงมันก็เป็นเรื่องของโชคลาภ

เอาที่ตัวเองสบายใจเอาที่ตัวเองมีกำลัง
ไม่ใช่ว่าเห็นคนอื่นบริจาคถวายแก้บนอะไร

เราเนี่ยเอาที่เราไหวเดี๋ยวจะลำบากตัวเองซะเปล่า